มาถึงอีกข่าวหนึ่งชาวบ้านที่บุรีรำ
ใช้เวลาว่างจากการทำนาไปเก็บย่าคาเอามาทำหลังคานะฮะ

ก็เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นี่นะครับ
ไปดูภาพของการทำหลังคาย่าคากันดีกว่า นะฮะ ค่ะ
นี่แหละครับนางสุธีโกรธผักแว่นนะครับ
อายุ ห้าสิบสอง ปี ชาวบ้านสลาวหมู่เจ็ดตำบลชุมแสง

แล้วก็เพื่อนบ้านช่วยกันนะนำใบย่าคามาออกตากแดด
ก่อนนำไปสารเป็นภัยเป็นตับ
ผูกติดกับไม้ยูคาลิปตัสที่หาซื้อได้ตามท้องถิ่น

แล้วก็ใช้เชือกฟางนะครับมัดยาคาที่สารให้แน่น
ก็จะได้ย่าคาที่จะใช้ไปสำหรับเป็นหลังคา
ออกวางขายทั้งปลีกแล้วก็ส่งได้เลยนะครับ
โดยคุณป้าสุธีบอกว่าการนำย่าคาไปทำเป็นวัสดุมุงหลังคานั้น

สืบทอดกันมานานแสนนานนะครับ
เพราะย่าคาเป็นพืชที่มีประโยชน์นะคุณ
สามารถนำไปทำวัสดุมุงหลังคาได้
ตนเองก็เลยชวนเพื่อนบ้านรวมตัวกันไปเกี่ยวย่าคาตามป่าหลังว่างจากการทำนา
แล้วก็บอกย่าคาขึ้นนักหรือไงมาเดี๋ยวฉันจัดการเอง
อีกหนึ่งวิธีจัดการที่ดีนะเอาไปใช้ประโยชน์ต่อ
ใช่นะครับแล้วก็กลายเป็นอาชีพเสริม
คุณเชื่อไหมว่ารายได้ของการทำย่าคาเนี่ยไปทำหลังคาเนี่ยนะครับ

ด้วยความขยันเห็นไหมล่ะนะครับสำหรับลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าร้านอาหารที่นิยมนำยาคาเนี่ยไปทำเป็นซุ้มร้านขายอาหารด้วยนะครับ

ซุ้มเล็กเรียงกันนี่ต้องใช้ปริมาณมากนะ
บังแดดได้ดีบังฝนก็ทำหนาหน่อยนะครับ

หลังคาไม่ได้เป็นสังกษีไม่ได้ดูดแสงอะไรอย่างนี้นะครับ